ส่งเข้ามาใหญ่เลยบางทีเป็นเรื่องเว็บไซต์การพนันมั่ง
บางทีมาหลอกบอกมีเงินโอนเข้าแล้ว หนึ่งพัน บาท
เป็นเงินเดือนเงินเดือนอะไรล่ะ เงินเดือนเพื่อจะเข้าไป โอ้โห ค่ะ
ไซต์พนันออนไลน์ลามกอนาจารย์ลดลงครับ
เพื่อหลอกลวงโดยตรงโดยเนื้อหาที่ มิจฉาชีพใช้เนี่ยก็คืออ้างว่า
โทรมาจากหน่วยงานภาครัฐ บอกว่าได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาล สองพัน บาท
แล้วขอข้อมูลประชาชนเพื่อประกอบการรับเงิน
เดี๋ยวรัฐบาลจะประเมินให้คุณนะแล้วจะได้รับการกู้สองแสนบาทอะไรแบบนี้นะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีเทคนิคใหม่ของกลุ่มมิจฉาชีพเอามารู้เท่าทันไปด้วยกัน
คือพวกเขาจะปลอมเป็นแอปนะฮะหลอกลวงรายใหม่ก็ผุดขึ้นมาไม่หยุด
น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันล่าสุดนะครับนะฮะ เอ่อเรื่องของวัคซีนเนี่ยก็มีปัญหา
การที่มิจฉาชีพเปลี่ยนวิธีการมาโทรศัพท์ก็เพื่อหลอกลวงประชาชนโดยตรงนะครับ
เนื่องจากเบอร์มือถือที่มิจฉาชีพใช้สามารถตรวจสอบจากการลงทะเบียนได้

สำนักงานกสทชจึงขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับที่พบการโทรศัพท์เข้ามาหลอกลวง
โทรมาแจ้งหน่อยที่หมายเลขหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ย้ำหนึ่งสอง
โทรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร
นะฮะ หลักฐานมันจะเป็นคลิปเสียงของมิจฉาชีพที่โทรเข้ามานะฮะ
จะดำเนินคดีกับมิจฉาชีพเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี

ยินดีด้วยค่ะคุณได้รับหนึ่งแสนบาท

คือมันมีอีกวิธีหนึ่งวันนั้นผมยังแนะนำคุณวราพรไป

มันจะมีแอปบางแอปพลิเคชันครับมันจะช่วยกรองเบอร์โทรศัพท์เรา
ถ้ามิจฉาชีพมันจะขึ้นมาเลยนะเวลาโทรเข้ามาปั๊บ
เบอร์นี้เป็นเบอร์มิจฉาชีพ
คือผ่านการกรองมาแล้วแต่แอปนี้จะเสียตังค์หน่อย
ถ้าใครคิดว่ามันจำเป็นก็โหลดเอาไว้ก็ได้

แต่ถ้าใครมีเบาะแสตอนนี้ก็แจ้งให้กสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์